หลายคนบอกเสียภาพลักษณ์การท่องเที่ยวภูเก็ตอีกแล้ว
ยิ่งตอนนี้นายกกำลังส่งเสริมการท่องเที่ยวภูเก็ต

แล้วเขาบอกว่าเป็นกลุ่มคนขับรถตุ๊ก
ทำร้ายนักท่องเที่ยวชาวต่างชาตินะฮะ

แล้วบอกโอ้โหทำให้เสียภาพลักษณ์การท่องเที่ยว

เป็นคลิปของกลุ่มชายชะกันจำนวนหนึ่ง
รุมทำร้ายร่างกายนักท่องเที่ยวชาวต่างชาติ

พร้อมกับเสียงวิพากษ์วิจารณ์เหตุการณ์ที่เกิดขึ้น

โดยมีการระบุว่าผู้ขับขี่รถตุ๊ก

เหตุการณ์เกิดขึ้นวันที่แปดตุลาคม

ตำบลป่าตองอำเภอกระทู้จังหวัดภูเก็ต

โอ้โหต้องไปนอนพักที่โซฟาของโรงแรม

ต่อมาฮะเจ้าหน้าที่ตำรวจสพป่าตอง
ได้ตรวจสอบกล้องวงจรปิดบริเวณจุดเกิดเหตุ

ถ่ายไว้แล้วก็แชร์ไว้ในโลกโซเชียลนะครับ
รู้ว่าเป็นรถตุ๊กหรือว่ารถสี่ล้อเล็ก
หมายเลขทะเบียน สามศูนย์เก้าแปดแปดหนึ่ง ภูเก็ต

โดยมีนายอนุสรสั่นสถานอายุยี่สิบเก้าปีนะครับ
เป็นคนขับแล้วก็สืบทราบว่ามีบุคคลที่ร่วมกัน
ทำร้ายร่างกายนักท่องเที่ยวชาวต่างชาติ

มีอีกนะก็คือนายอภิษฎสุวรรณโนอายุ ยี่สิบหก ปี
และนายนัสรุรอสมุหะเสนีโตอายุ ยี่สิบแปด ปี
ซึ่งเป็นคนขับรถรับจ้างเช่นเดียวกันนะครับ

ติดตามตัวมาสอบปากคำที่สพภูเก็ตเรียบร้อยแล้วนะครับ
จากการสอบสวนทั้งสามคนให้การแบบนี้
บอกว่าวันเกิดเหตุแปดตุลาคมจริงฮะ

ตัวของนายอนุสรขับรถรับจ้างคันดังกล่าวไปรับนักท่องเที่ยวชาวซาอุดีอาราเบียบริเวณปากซอยแสนสบาย
ถนนราชอุทิศสองร้อยปีที่ตำบลป่าตองนี่แหละฮะ
ตกลงกันเรื่องเงินเงินทองแบบนี้คุณ

แต่พอไปถึงปรากฏว่านักท่องเที่ยวคนนี้บอกว่า

ก็เลยแจ้งเปลี่ยนสถานที่ใหม่เป็นโรงแรมอมตะ
ตรงถนนราชอุทิศสองร้อยปี
ทีนี้นายอนุสรก็ขับรถไปส่งใหม่อีกครั้ง
เมื่อถึงโรงแรมที่พักคือโรงแรมอมตะ
ปรากฏว่านายอนุสรเขาคิดค่าโดยสารเป็นสองเท่าคุณ

จากนั้นนายอนุสรได้โทรเรียกทั้งนายอภิษฎ
และนายนัสรูรอมาช่วย
เมื่อมาถึงพยายามจะช่วยอะไรกันรู้ไหมคุณ

ท้าทายกันแล้วก็ฝั่งนักท่องเที่ยว
ดึงกุญแจรถตุ๊กของพวกเขาออกโดยภารการ
ก็เลยกลายเป็นเหตุรุมทำร้ายนักท่องเที่ยวแบบนี้นะครับ
ยังไงก็ตามพนักงานสอบสวนแจ้งข้อหาบุคคลทั้ง๓
ร่วมกันทำร้ายร่างกายผู้อื่นได้รับบาดเจ็บ
นำส่งสารแขวงภูเก็ตดำเนินคดีตามกฎหมาย

พักใช้ใบอนุญาตขับรถต่อไปนะครับ

ใช่ค่ะพี่บุ๊คกระทบการท่องเที่ยว
มีภาพทำร้ายนักท่องเที่ยวออกไปแล้วมันก็หูไปทั่วโลกนะฮะ